เมื่อวานนี้เราได้เห็นความคืบหน้าในโครงการรถไฟทางคู่
เส้นทางไปขอนแก่นอุดรธานีกันไปแล้วนะครับ
แต่ว่าในเส้นทางหนองคาย
ซึ่งจะเป็นเส้นทางขนส่งระบบรางระหว่างไทยกับลาว
ยังไม่มีความคืบหน้านะครับ

จะกลายเป็นศูนย์กระจายสินค้าที่สำคัญของอาเซียน
ที่พร้อมรับสินค้าจากลาวแล้วก็จีน
จะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
สถานีรถไฟนาธาจังหวัดน้องคาย
เป็นหนึ่งในสถานีที่อยู่ในแผนพัฒนาเป็น

ก เขตพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษน้องคาย
โดยจะปรับพื้นที่เป็นย่านกองเก็บตู้สินค้าและขนถ่ายสินค้า
เพื่อเป็นศูนย์กลางรวบรวมและกระจายสินค้าคอนเทนเนอร์จากลาวและจีนตอนใต้
รวมทั้งสินค้าไทยที่จะเข้าไปทางจีนและลาว
สถานีดาวน์ทาวน์เนี่ยจะมีเรื่องของจุดกระจายสินค้านะครับ
มีการสร้างทางหลวงโดยทางหลวงชนบทเข้ามาจากถนนมิตรภาพผ่านสถานีนาทา
แล้วก็สามารถจะไปออกอีกทางหนึ่งที่จะไปขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวได้

คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน สิ้นปีนี้นะครับ
ส่วนศูนย์กระจายสินค้าอยู่ระหว่างดำเนินการ
คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณต้นปี สองพัน
โดยการขนส่งสินค้าทางถนนอาจจะใช้ได้ตามแผน
เพราะการก่อสร้างมีความคืบหน้าไปมาก
แต่การขนส่งทางรางด้วยรถไฟทางคู่

ยังไม่มีแผนสร้างรถไฟทางคู่ช่วงขอนแก่นน้องคาย

เชื่อมการเดินทางจากสถานีน้องคาย
ไปที่สถานีนาแร้งของลาว
รวมระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตร

สถานีรถไฟท่านาแล้งแห่งนี้
เป็นสถานีเริ่มต้นของทางฝั่งลาวค่ะ
ซึ่งจะเป็นจุดสำคัญนะคะที่จะเชื่อมระหว่าง
ไทยลาวแล้วก็ข้ามไปยังจีนค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการศึกษาแผนค่ะ
จากสถานีท่านาแล้งเลยไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
จะเห็นได้ว่าลาวได้พัฒนาพื้นที่

แต่ยังไม่สามารถเชื่อมกับไทยได้
เพราะยังไม่มีระบบที่พร้อมรองรับ
แต่หากในอนาคตเมื่อมีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ดีพร้อม
เชื่อว่าจะทำให้พื้นที่นี้เป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าที่สำคัญของอาเซียน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน